อะไรยังไงชาวบ้านเขามาให้ไงแต่ว่าเดี๋ยวผมจะพิมพ์ให้ในเฟซบุ๊คละกัน
ใครอยากได้พิมพ์มารอในเฟซบุ๊กเลย
อ่ามีแฟนคลับข่าวเช้าของเราแต่เขาเป็นคนใบ้
มาบอกภาษามือกับผมว่าดูเราอยู่อะไรแบบนี้นะ
ผมก็พยายามแปลตามเขาบอกแล้วก่อนกลับเขาสะกิดขาแล้วเขาเขียนเลขลงที่พื้นให้ผม
แต่ไม่ให้คนอื่นดูนอกจากให้ผมดูคนเดียว
เลขบัญชีหรือเปล่าไม่เขาบอกว่าเอาไปซื้อนะอะไรแบบนี้
อยากได้พิมพ์ไปในเฟซบุ๊กไลฟ์ของไทยรัฐทีวีนะคะ
แต่ว่าพื้นที่อื่นนะคะก็มีมาเหมือนกัน

กุมารเอ้ยตามแม่มาถามอะไรตอบได้

จุดแรกชี้พิกัดกันหน่อยจะพาคุณผู้ชมไปที่วัดน้ำดิบ
ตำบลหนองปริงอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรที่นี่แหละค่ะ
คุณผู้ชมค่ะเขาบอกว่าแม่นทีเดียวเลย
นี่คุณดูสิการันตีความแม่นด้วยของแก้บนแบบนี้

ชาวบ้านบอกว่าโดนกันมาหลายงวดแล้วนะคะ
ซื้อกันมาหลายงวดตามกันมาหลายงวดไปซื้อลอตเตอรี่
แล้วก็ถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวงวดที่แล้วแปดห้า

โอ้นี่เอา กุมารแก้วปิ่นเพชร

กุมารตนนี้ครูบาโชคชัยชยวุฒโธเจ้าวาด
ซึ่งเป็นเจ้าวาดวัดเชษวนารามเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่า
ได้สร้างมานานแล้วหลายปีแล้วก็ให้หลวงปู่หงพรมปัญโยอธิษฐานจิต
ตั้งชื่อให้ว่ากุมารแก้วปิ่นเพชร
ทีนี้ชาวบ้านเขาก็มาขอโชคขอลาบกับกุมารกัน

คุณผู้ชมก็เลยต้องเอาของมาแก้บนแบบนี้
ทีนี้หลายคนก็ถูกแล้วจึงเอาของมาแก้บน
แต่บางคนบอกว่าดูข่าวไทยรัฐทีวีให้ก่อนถูกทีหลังได้ไหม
ไปให้ก่อนเลยอยากถามกันหน่อยค่ะว่าของที่จะเอาไปแก้บนมีอะไรบ้าง
คุณผู้ชมจุดทูปห้าดอกนะทำตามดิฉัน
จุดทูปห้าดอกบนบานด้วยเบียร์เครื่องดื่มแอลกอฮอล์
หนูนาผัดเผ็ดขนมจีนน้ำยาปลาช่อน
กุมารเขาชอบน้ำแดงแล้วก็ของเด็กเล่น
หลังจากขอพรเสร็จนะคะก็ไปส่องอ่างน้ำมนต์นะคุณ
ปรากฏว่าส่องกันไปเนี่ยค่ะงวดต่อไปไม่รู้สิ
แล้วแต่จินตนาการเขาส่องเห็นกันเป็นเลขสี่ตัว
เป็นเลขสี่ตัวคุณพิมพ์บอกด้วยนะคุณทัศนัย
กี่ตัวเนี่ยขดไปขดมาอันนี้ชัดไหม
เต็มเต็มเลยค่ะเห็นเต็มเลยน้ำอะ

วังนาคินดินแดนพญานาคาราช

แต่ประชาชนไม่หยุดเดินทางไปกราบไหว้
พ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมมานะคะ

รอคิวกันขึ้นกราบไหว้บนศาล
บางคนรอไม่ไหวเอ้ากราบมันหน้าศาลเลยก็ได้
จากนั้นไปต้นมะเดือยักษ์กันต่อนะคะ
ไปลูบคลำหาตัวเลขกันไม่ขาดสายเลยทีเดียว
และแน่นอนถ้าไปเกาะคำชโนธแล้ว
ขันน้ำมนต์ที่จุดบวงสวงเป็นไฮไลท์เด็ดเลย

ก่อนหน้านี้น้ำท่วมเขาก็ล่องเรือมาส่องกันนะคุณ

ตอนนี้น้ำไม่ท่วมแล้วนะคะก็มารูปคลำได้

ขันน้ำมนต์ขอดูหน่อยสิ

เมื่อวานนี้เขาบอกมีพ่อพาลูกชายวัยห้าขวบมาชะโงกดูเลข

ถ้าให้เลขถูกเดี๋ยวพ่อซื้อจักรยานคันใหม่ให้เป็นรางวัลเลยลูก
ลูกชายวัยห้าขวบบอกว่าสองหนึ่งพ่อ

จะเชื่อลูกหรือจะเชื่อพ่อก็แล้วแต่
เออเออเออเดี๋ยวบอกให้แล้วกันนะฮะ
ไปต่อที่ลานจอดรถของสำนักงานศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดชนบุรีครับ
นะฮะเจ้าหน้าที่สาธารณภัยเทศบาลตำบลเสม็ดต้องไปช่วยกันจับลูกงูเหลือม
มันเลื้อยไปอยู่ใต้ท้องรถกระบะคันนี้
ทะเบียนกไก่บใบไม้หนึ่งหนึ่งสองเก้าจังหวัดชนบุรี
งานนี้เล่นเอาเหนื่อยครับเพราะว่าต้องพยายามนะฮะ
พยายามแล้วพยายามอีกสุดท้ายต้องถอดล้อเลยนะ

ทีละล้อเพื่อหางูให้เจอสักพักหนึ่งชั่วโมงผ่านไป
ไปเจองูเหลือมตัวน้อยนะฮะ
แล้วก็ถูกจับออกมานี่ตัวแค่นี้เอง
สุดท้ายคนก็ไปดูทะเบียนรถนะฮะหนึ่งหนึ่งสองเก้าแล้วก็อะจับมันไปปล่อยคอหวยก็อะ
งวดนี้แหละนะกไก่บใบไม้หนึ่งหนึ่งสองเก้านะครับ
ปิดท้ายกันที่นี่คุณผู้ชมเขาพาไปส่องนะส่องเฟซบุ๊คค่ะคุณคะ
เป็นอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนกับรถยนต์แต่สิ่งที่ชาวเน็ตเขาสนใจเนี่ยก็คือป้ายทะเบียน
ปรากฏว่าป้ายทะเบียนรถยนต์กับรถจักรยานยนต์มันละไม้คล้ายคลึงกันมากเลยคุณดูเอาเองนะคะ
อะส่วนนี้รถจักรยานยนต์ แปดสองแปดหนึ่งของจักรยานยนต์
ส่วนรถยนต์กลับไปอีกสักครั้งหนึ่งได้ไหมคะเนี่ยคันนี้ มันหงายท้องอยู่แบบนี้ค่ะ
รถยนต์กับรถจักรยานยนต์รถยนต์เนี่ยก็คือ สามกไก่สคศ
สองแปด ส่วนรถจักรยานยนต์ หนึ่งขอไข่งองูแปด

ทำไมล่ะชาวเน็ตบอกว่าไม่ได้อยากรู้หรอกนะว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นที่ไหนอย่างไร จริงอะ

เออไม่รู้ล่ะ

คุณผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยในเรื่องของตัวเลขนะครับ